กลับมาสืบสาวราวเส้นบนทางหลวงหมายเลขสิบสองกันต่อค่ะ
ช่วงนี้ถึงเวลาชิมรสชาติขนมจีนลมเก่ากันแล้ว
โต๊ะก็จะแน่นหน่อยนะคะคุณผู้ชม
จัดมาทั้งเส้นขนมจีนน้ำยาและผักเคียงขนาดนี้

ๆเลย เอาละครับตอนนี้

ขนมจีนสิวาลัยนะครับผม

อันนี้น้ำยาป่าที่เราทำตัวนี้เลยนะฮะ

จะเป็นขนมจีนที่แบบเครื่องแน่นจริงนะครับผม

วิธีการก็คือเคี่ยวกะทิ

ถั่วลิสงป่นผสมกับถั่วเหลืองป่นค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำมะขามเปียก

รสชาติมันจะเป็นยังไงเปรี้ยวหวานหวาน

นั่นก็คือใส่เนื้อปลาใส่เครื่องเอ่อใส่เครื่องปรุงที่คล้ายๆน้ำยาป่าที่ ทำค่ะ อ่า

ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้สำหรับคนที่ชอบรสชาติแบบเข้มข้น

ก็อาจจะมีพิเศษหน่อยคือใส่เนื้อปลาอินซี

เพื่อให้หอมขึ้นแล้วก็รสชาติจะอร่อยขึ้น
ขนมจีนกันบ้างดีกว่าขนมจีนนี่มีหลากสีสันเลยทำอย่างไรครับ
ใช่ครับ ขนมจีนจะเห็นมีจริงๆสีดั้งเดิมเราจะมีแต่สีขาว

ครับคุณน็อตทีนี้เราก็เพิ่มสมุนไพรเข้าไป

สีเขียวก็จากใบเตยสีชมพูที่เห็นก็จากแก้วมังกร

พอดมแล้วมันไม่มีกลิ่นแบบเปรี้ยวของตัวขนมจีนเลย
ใช่ครับนี่เป็นเป็นเป็นสูตรของร้านเราเอง
เอาล่ะเราจะชิมแล้วนะเราจะชิมจากอะไรดี
อยากให้ชิมน้ำยาอะไรก่อนดี น้ำยาอะไรเอ่ยน้ำยากะทิ

เข้มข้นร้อนแรง
คือรสชาติมันแบบจิ๊ดจาดอะ

น้ำพริกได้ไหมน้ำพริกน้ำพริก เผ็ดร้อน อันนี้

สูตรดั้งเดิมโบราณของแม่ทองร้อยเราเลยครับ

มาสองน้ำยาแล้วคราวนี้ขอชิมน้ำยาป่าที่เราไปทำกันมาเมื่อกี้ดีกว่า

กรี๊ดการ์ดเลย
น้ำยาป่าเราจะจะต้องรสอย่างนี้
ใช่คือมันไม่ได้เผ็ดพริกอย่างเดียวอะ
คือมันเผ็ดร้อนด้วยสมุนไพรที่เราผสมผสานลงไปข้างใน

ต้องให้ mix ให้ให้ให้มัน balance กันได้หมด ทุกส่วนเออ
พอทานแล้วรู้สึกว่าแบบกระปี้กระเป๋าเลยนะ
ด้วยความร้อนที่มันเป็นพลังงานที่ใช้งานได้เลยอะ

จนถึงวันนี้เรียกได้ว่าเป็นร้านขายดีมากมากนะครับ
ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองแห่งนี้นะครับผม
เวลามาทานเนี่ยจะมีแบบจัดชุดอย่างไรบ้าง
อย่างชุดเริ่มต้นยังไงมาคนเดียวจะกินยังไงดี อ๋อ
คือทางเราจะให้น้ำยาสามอย่าง

แล้วก็ขนมจีนก็คือมีเส้นเนี่ยสิบก้อน

น้ำยาเติมได้ตลอดผักเติมได้ตลอดค่ะ

สามคนก็ได้นะ เพราะขนมจีนต้องสิบก้อนแปดสิบบาทนั้นครับค่ะ

มีผักอะไรบ้างส่วนใหญ่ที่ร้าน
ก็คือมีกะหล่ำถั่วงอกผักชีลาวใบแมงลักสะระแหน่ผักกาดดองแล้วก็ถั่วฝักยาว

มีแบบสมมุติว่าคนแบบกินชอบกินขนมจีนมากอยากกินบุฟเฟ่มีไหม

ใช่ค่ะบางทีก็อาจจะจองมาสี่สิบห้าสิบคนก็คือเติมได้ตลอด
ถือว่าราคาถูกมากเลย
ถูกไม่เท่าไหร่นะ ใจดีให้โปรโมชั่นเราอีกนะ
สำหรับแฟนรายการให้อะไร
ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่มาจากทางรายการคุณน็อต
สิบเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงว่าแปดสิบบาทจะเหลือเป็นแค่เจ็ดสิบสองบาทเท่านั้นเอง

เพียงแค่บอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องในวันที่ออกอากาศนี้

ขับรถมาเที่ยวที่เขาค้อแห่งนี้นะครับก็แวะ
ภูทับเบิก อ่าแวะมาทานกันสักหน่อยนะครับผม.

เราอยู่บนทางหลวงหมายเลข สิบสอง หล่มสัก

เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
แต่ถ้าหมดนะครับเราก็จะปิดเลย

เป็นไปได้ว่าบางบางวันก็จะหมดก่อน
เพราะเดี๋ยวจะหมดซะก่อนนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดหรือเปล่า

ใครที่เดินทางมาจะมาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกนะฮะ
ก็อยากแนะนำให้ลองมาแวะ
ทานขนมจีนแม่ทองร้อยนะขนมจีนศิวาลัยขนมจีนแม่ทองร้อยนะครับผม

ชมรายการจบแล้วก็แวะมาที่ร้านซีวาลัยขนมจีนแม่ทองร้อยได้นะจ๊ะ
เพราะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าอาหารและเครื่องดื่ม
สำหรับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ
ส่วนช่วงหน้ามีเรื่องราวของเมนูผัดไทยหน้าตาน่าทานนี้มาฝากกัน
จะสนุกเข้มข้นขนาดไหนคนรักเส้นห้ามพลาดนะคะ